คุณผู้ชมค่ะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ได้เดินทางไปร่วมงานเปิดกิจกรรมสืบสารพระราชปนิษฐาน
ตามรอยพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์
หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมสืบสารพระราชปนิษฐาน
ตามรอยพระยุคลบาทเพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ

โดยมีภาครัฐเอกชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
หม่อมหลวงปนัดดานะคะได้กล่าวชื่นชมชาวนราธิวาส
ที่จัดกิจกรรมครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่
มีทั้งการบรรยายพิเศษการขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
คือเพลงความฝันอันสูงสุดและเพลงสันเสริญพระบารมี
สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีนิทัศกาลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ของหน่วยงานต่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เคยแปรพระราชฐานและทรงงานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส

และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ